เจอตุ๊กแก่ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันสู้กันเอาเป็นเอาตายเลยไปดูหน่อย
โอ้โห ผัวพันกันพันละวันเลยนะคุณผู้ชม
ใครจะตายใครจะรอดเนี่ย

นี่ที่บ้านเลขที่ สามสิบสาม หมู่ หก ครับตำบลบางระกำอำเภอโพทองที่จังหวัดอ่างทอง
ใครต้องมาล่ะพี่รัฐา
คุณรัฐาตะเพียนทองครับผู้ชำนาญในการจับสัตว์เลื้อยคลานเนี่ย
ต้องมาจับเองครับจับงูเขียวพระอินทร์ตัวขนาดใหญ่ยาวประมาณหนึ่งเมตร
กำลังสู้กับตุ๊กแกอยู่เลยตุ๊กแกก็ตัวไม่เบานะ
เจ้างูเขียวใช้ลำตัวแล้วก็หางพันตุ๊กแกไว้รอบทั้งตัวจนมิดเลยคุณผู้ชม
ตัวม้วนติดกันอยู่ตุ๊กแกก็ไม่ยอมรับเอาปากมันงับงับหัวงูเขียวไว้แน่นเหมือนกัน
พี่รัฐาก็ต้องจับทั้งคู่ขึ้นมาค่อยๆเอามือค่อยๆแกะทีละทีละแกะทีละแกะทีละนิดทีละนิดเนี่ยออกจากกันนี่นะฮะ
ก็ทำให้ทั้งงูเขียวและตุ๊กแกปลอดภัยทั้งคู่ครับ
แล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปไม่รู้มันอาฆาตกันหรือเปล่านะ
มันจะกลับมาล้างตากันอีกรอบหรือเปล่านี่เจ้าตุ๊กแก่นะแม่สู้จริง